คุณผู้ชมครับมาติดตามความคืบหน้าของคดีฆ่าหันศพเปลือย

แต่ว่าตรงที่ระยองเป็นจุดที่พบถุงดำ
แล้วก็ใส่ชิ้นส่วนอวัยวะของมนุษย์แยกเป็นสามถุง
ก่อนหน้านี้ทำไมถึงมีการพบชิ้นส่วนมนุษย์
เพราะว่าสุนัขเนี่ยมันสองตัวนะคุณ
มันไปแย่งกันคาบขาของมนุษย์มาแทะเล่น

และทีนี้ชาวบ้านเห็นว่ามันแทะอะไรกันอยู่นะครับ
เข้าไปดูปรากฏเห็นเป็นขามนุษย์
ชาวบ้านก็เลยเอาขาคุณมาแขวนไว้กับต้นไม้แบบนี้
เพื่อไม่ให้สุนัขมันมาแย่งแทะ
จากนั้นก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับให้เข้ามาตรวจสอบ
และตำรวจภูทรเมืองระยองนะครับ
ก็ได้รับแจ้งว่ามีการพบชิ้นส่วนมนุษย์
ถูกฆ่าหันใส่ถุงดำทิ้งป่าสงวนหนองสนม
ซอยสารเจ้าตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ก็เลยรุดไปที่เกิดเหตุบริเวณป่าละเมาะตรงนี้
ใกล้กับบ้านพักคนงานของสมาพันธ์ฟาร์ม
บำรุงราชหกตำบลเนินพระเนี่ยนะครับ
ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้อยู่ติดกับป่าสงวนแห่งชาติป่าน้องสนม
เจ้าหน้าที่ก็พบชิ้นส่วนมนุษย์ส่วนขา
ตั้งแต่หัวเข่าลงไปจนถึงเท้าสภาพเน่าเปื่อย
ถูกชาวบ้านแขวนอยู่ที่ต้นหูกวาง

นะฮะมันส่งกลิ่นเหม็นมากแขวนไว้แบบนี้เลย
แต่ที่แขวนไว้แบบนี้เพราะกลัวสุนัขมันจะมาคาบอีกนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้สุนัขมันแย่งกัน
เหมือนจะแทะขาตรงนี้นะฮะ
ก็ พบชิ้นส่วนหนึ่งแล้วนะครับ

ไปพบถุงพลาสติกสีดำอีกสามใบ
ซึ่งมีชิ้นส่วนของแขนซ้าย

และชิ้นส่วนลำตัวตั้งแต่ก้นไปจนถึงไหล่
เอวด้านหลังสักรูปลายกระหนก
ไส้ทะลักแล้วก็บริเวณอกด้านซ้าย
ยังพบบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมอีกหลายแผลนะครับ
เรื่องต้นสันนิษฐานว่าผู้ตายเป็นชาย
เสียชีวิตประมาณ สี่ถึงห้า วันแล้ว
แล้วก็ส่วนสูงน่าจะประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
เป็นผู้ชายผิวสองสีนะครับ
ขณะนี้ยังมีชิ้นส่วนที่หาไม่พบ
ก็คือศีรษะแขนขวาและก็ขาซ้าย

ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ยุติการค้นหาชั่วคราว
เนื่องจากสภาพป่าเมื่อคืนนี้มืดมากนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าไปค้นกันตอนกลางคืนเลย
และเจ้าหน้าที่จะนำกำลังออกค้นหาชิ้นส่วนอีกครั้ง

ก็ตั้งแต่เช้าวันนี้ก็น่าจะเข้าไปค้นหาอีกนะครับ
ขณะที่คนงานฟาร์มกุ้งเล่าให้ฟังว่า
นัขของเขาไปคาบเหมือนขาหรือกระดูกมาแทะ

เมื่อเดินเข้าไปดูก็เห็นว่าเป็นชิ้นส่วนขามนุษย์
คนงานฟาร์มก็เลยเดินตามหา
จนพบถุงพลาสติกสีดำสามใบอยู่ในป่าละเมาะ

ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ซึ่งพลตำรวจตรีชุมพลพุ่มพวงนะครับ
ก็บอกว่าได้แจ้งให้ทุกโรงพัก
ตรวจสอบข้อมูลการแจ้งคนหาย
แล้วก็มอบหมายให้ชุดสืบสวนออกตามหาร้านสักลาย

ที่เคยสักรูปลายกระหนกให้กับลูกค้าบ้าง
เพื่อจะตามหาเบาะแสคนร้าย
แล้วก็ทางด้านของพลตำรวจตรีชุมพลเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่าจะติดตามญาติมาสอบสวนต่อไปด้วย

เจ้าหน้าที่ลงค้นหาเพิ่มเติมในป่ากล้วย
ห่างจากจุดที่พบถุงดำไปประมาณ สามสิบ เมตร
พบชิ้นส่วนมนุษย์เพิ่มเติมแล้วนะครับ

ก็มีร่องรอยถูกสัดกัดแทะเหมือนกัน
และเมื่อค้นหาลึกไปอีก สิบถึงยี่สิบ เมตร
ไปพบท่อนขาตั้งแต่ช่วงหัวเข่าลงมาถึงเท้าอีกหนึ่งส่วน
เจ้าหน้าที่ยุติการค้นหาก่อนนะครับ
แล้วก็นำชิ้นส่วนที่พบมาตรวจสอบเพิ่มเติม
และจะลงพื้นที่ค้นหาอีกครั้ง
เพราะส่วนที่สำคัญอีกสองส่วนที่ยังไม่เจอ
ก็คือแขนอีกข้างนะแล้วก็ศีรษะนะครับ

ได้แจ้งให้ทุกโรงพัก ตรวจสอบข้อมูล
การแจ้งคนหายแล้วก็มอบหมายให้ชุดสืบสวน
ออกตามร้านสักลายว่ามีช่างศักดิ์ของร้านใดเนี่ย
เคยศักดิ์รูปกระหนกแบบนี้บ้างนะครับ
เพื่อจะตามหาเบาะแสกันต่อไปนะครับ
ก็เป็นเหตุฆ่าหันศพสยองอีกเหตุหนึ่งนะครับ